ไปเดินห้างเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเคยเข็นรถเข็นรถเข็นสินค้าที่เราหยิบหยิบเอาไว้ผิดคันไหม

คือบางทีมันหยิบของเหมือนกันคล้ายกัน
แต่คราวนี้พอผิดคันแล้วมันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ
สาวอุบลฮะคือไปเข็นรถเข็นผิดคัน ไปเข็นของชายชาวต่างชาติเข้า ค่ะ
พวกวิ่งปรีเข้ามาเตะเจาะยางเธอเจ็บเลยฮะ

หญิงสาวผู้เสียหายนะครับเขาเอาภาพนะฮะ

เพราะเธอถูกชายชาวต่างชาติคนนี้ทำร้ายร่างกายด้วยกัน
คือถ้าเตะที่ต้นขาด้านหน้าหรือว่าด้านหลังในภาษามวย
เขาเรียกว่าเตะเจาะยางครับมันเจ็บเจ็บฮะ
เนี่ยฮะจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

เข็นรถใส่สินค้าของชายชาวต่างชาติคนนี้เข้า

ไปคุยกับหญิงสาวผู้เสียหายคนโพสต์เนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
เปิดรอยแผลบวมช้ำที่ต้นขาซ้ายให้ดูนะครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่า
ธันวาคมที่ผ่านมาเธอกับครอบครัวนะ
ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานี

กับแม่ก็เข็นรถใส่สินค้าไปที่ร้านขายไก่ทอดชื่อดัง
ระหว่างนั้นแม่ขอกลับไปที่รถก่อน
เธอนึกว่าแม่เนี่ยไม่ได้เข็นรถไปด้วยนะฮะ
พอออกจากร้านไก่ทอดมาเห็นรถเข็นมันจอดอยู่
คราวนี้เข็นเลยเข็นแล้วก็เดินออกมา
โดยไม่รู้ว่าไอ้รถเข็นที่เธอเข็นออกมาเนี่ยนะครับ
มันเป็นของชายชาวต่างชาติคนหนึ่งที่มาซื้อไก่ทอดเหมือนกัน
พอเธอเข็นรถออกมาได้ครู่นึงครับมาเลยฮะเนี่ยครับ
โอ้โหตัวเบลอเลยนะแล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ตัวตัวเล็กนิดเดียวนะ
ชายชาวต่างชาติเข็นเจ้าของรถเนี่ยฮะ
เดินปรีเข้ามาทางด้านหลังเตะเปรี้ยง
เข้าที่ขาซ้ายของเธออย่างแรงทั้งเจ็บทั้งตกใจ
หันไปเห็นนะครับ ชายชาวต่างชาติเนี่ย
เลยรู้ว่าสงสัยเธอเข็นรถผิดคันแน่แล้วนะฮะ
พยายามพูดจาขอโทษขอโพยเป็นภาษาไทยยกมือไหว้ก็แล้วนะครับ
แต่ชายชาวต่างชาติคู่กรณีไม่ฟังครับ
เตะเข้าที่ต้นขาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

หนูอีกครั้งครั้งหนึ่งค่ะตรงตรงสะโพกเหมือนกัน หนูหนูก็ขอโทษแล้วเขาก็ยัง ยังเตะซ้ำอีก
หนูก็เลยเดินออกไปหาแม่

แม่ก็เลยมาโวยวายข้างในทำไมทำไมไม่มีใครช่วยลูกเลย

พอคิดถึงเหตุการณ์

กินข้าวก็ไม่ได้นะคะ
คุณผู้ชมกอล์ฟปุ้ยเคยโดนชนมุมโต๊ะไหม
ชนแบบแรงแรงอะ แต่ไอ้เตะเจาะยางแบบนี้เจ็บกว่าหลายเท่า นะฮะเคย เออ
เตะโดนเข้าไปแบบนี้สุดนะเนี่ยนะฮะ

น้าสาวของผู้เสียหายเล่าบอกว่าทันทีที่เห็นหลานสาววิ่งร้องไห้
กลับมาที่รถครับก็เลยไปตามหาชายชาวต่างชาติคนนั้นปรากฏว่าขับรถกระบะหนีไปแล้ว
ก็เลยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของทางห้างนะครับ
พาหลานสาวไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความ
ให้ตำรวจตามตัวชายชาวต่างชาติรายนี้